ชุดฮานุมานและกองปราบบุกรวบตัวเสียโป้
ข้อหาเรื่องของการสนับสนุนและโฆษณาให้มีการเล่นพนันออนไลน์

จริง มีชื่อปฏิบัติการด้วยนะคุณ ชื่อปฏิบัติการว่า Shutdown Galaxy Online โอ้โห ค่ะ
อันนี้นี่พบตรสอบปากคำเองออกมาแถลงด้วยตัวเองเลย
ไปดูกันหน่อยนะคะเมื่อเช้านี้ลองดูจังหวะการบุกเข้าจับกลุ่มสักนิดนึงคุณผู้ชม
นี่ค่ะ ยุทธการ shutdown Galaxy ออนไลน์นะคะ
นำโดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

และชุดหานุมานส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ

บุกไปจับตัวนายเสียโป้โป้อานนท์
ใครอาจจะยังไม่รู้เสียโป้เขาเปลี่ยนชื่อนะคะ
ชื่อจริงชื่อเสียโป้นามสกุลโป้อานนท์

โมงเช้าไปกันแบบตะวันยังไม่ค่อยขึ้นดีเลยค่ะ
ข้อหาเนี่ยคือร่วมกันจัดโฆษณาชักชวนให้ผู้อื่นเล่นการพนัน

และสมคบกันให้มีการเล่นพนันออนไลน์

เดินออกมารับทราบข้อกล่าวหานะคะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านของเสียโป้ด้วย

พูดกันตรงๆว่าในฐานะคนไทยด้วยกันเนี่ย

เปิดอะไรได้ไม่มีอะไรหรอกพี่ธรรมดาครับพี่
ขออนุญาตครับเป็นบุคคลธรรมดา
ไม่ไม่ ไม่ใช่อาชญากรครับพี่

ขึ้นได้ครับพี่นี่ขึ้นขึ้นข้างบนได้ครับ
หมายจับคดีจัดตั้งเล่นการพนัน
เนี่ยค่ะเสียโป้ก็พาทุกคนเดินชมทุกห้องเลย
พาทัวร์ ประหนึ่งว่าเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวเสียโป้ไปสอบปากคำที่กองบังคับการปราบปรามนะคะ
ซึ่งคนสอบปากคำเนี่ยพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสอบปากคำเองเลย
ส่วนผู้ต้องหารายอื่นทั้งลูกน้องเอ่ยคนสนิทเอ่ยที่ถูกจับได้พร้อมกัน
แล้วก็มีอาวุธปืนด้วยมีแรงงานต่างด้าวชายหญิงอีกประมาณเกือบยี่สิบคนที่พักอยู่ในบ้าน
ถูกแยกคุมตัวขึ้นรถตำรวจอีกสามคันไปสอบปากคำที่สนภาษีเจริญนะคะ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยหลังจากที่มีการสอบปากคำเสียโป้แล้ว
ก็ออกมาแถลงข่าวการจับกลุ่มเสียโป้กับพวกครั้งนี้
ในข้อหาสมคบกันเปิดให้มีการเล่นการพนันผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์
ไซต์พนันออนไลน์หกเว็บนะคะ
พบตรแถลงบอกว่าเสียโป้เนี่ยทำหน้าที่ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์
ชักชวนให้คำแนะนำผ่านบัญชีเฟซบุ๊คของตัวเองของภรรยา
แล้วก็เว็บไซต์พนันออนไลน์อื่น
ตำรวจก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานขอสารอนุมัติหมายจับ
เพื่อจับตัวเสียโป้แล้วก็พวกในความผิด
ร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อ
ให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์

ก็คือข้อหาชักชวนโฆษณาให้เล่นพนันออนไลน์นั่นแหละค่ะ
ทีนี้มันมีจังหวะหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
ระหว่างการร่วมสอบสวนเนี่ยพบตรนั่งข้างเสียโป้เลยนะ
หันไปถามเสียโป้บอกว่าเลิกอาชีพนี้ได้ไหม
พบตรพูดอย่างนี้นะเลิกอาชีพนี้ได้ไหม
เพราะการเปิดเล่นพนันออนไลน์เนี่ยมันเป็นการทำลายประเทศชาติ
นี่จังหวะนี้ไหนขอดูขอฟังหน่อย
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ถามนะครับ
พูดกันตรงๆว่าในฐานะคนไทยด้วยกันเนี่ย

ก็ฝากไปถึงคนอื่นด้วยที่ทำอยู่
ท่านก็อาจจะมีความสุข

กับการที่ร่ำรวยเงินทอง

อาจจะมีวันหนึ่งที่ท่านตื่นมาแล้วก็มีตำรวจมารอหน้าบ้าน
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูเนี่ยจังหวะนี้ที่นั่งอยู่ข้างกันเนี่ย
พบตรถามเหมือนที่แถลงเมื่อกี้ว่าเลิกได้ไหม

คือไม่ได้บอกกับพบตรว่าครับผมจะเลิกหรืออะไรไม่มี
ก็คือรับฟังในสิ่งที่พบตรพูดเฉยๆนะคะ
การจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยมีทั้งหมด สิบสอง หมายจับด้วยกันนะคะ
แล้วก็มีการทำผิดซึ่งหน้าหนึ่งคดีก็คือพรบออาวุธปืนด้วย
รายละเอียดทรัพย์สินที่ตรวจยึดมาได้มี สิบแปด รายการนะคะ
เช่นมือถือสามสิบเก้าเครื่องสมุดบัญชีธนาคารหกสิบห้าเล่ม
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบยอดเงินในบัญชี
โอ้โหคุณผู้ชมเพียบอะค่ะ

คืออะไรที่เป็นทรัพย์สินในนั้นยึดหมดเลยนะคะ
ส่วนบ้านคอนโดมิเนียมแล้วก็ทรัพย์สินอื่นของผู้ต้องหา
เดี๋ยวจะต้องเสนอปปงดำเนินการตามกฎหมายฟอกเงินด้วย
และจะตรวจสอบขยายผลเส้นทางการเงินบัญชีธนาคารที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันทั้งหมด
เห็นบอกว่ามีเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท

คนสนิทยังไงคะอยู่เฉยไม่ได้นะ
อยู่ไม่ได้ค่ะนายสันทนประยูณรัฐนะคะ
อดีตในตำรวจสันติบาลพร้อมทนายความค่ะ
ประสานเลยบอกขอเข้าพบพนักงานสอบสวน
หลังถูกตำรวจบุกเข้าจับกลุ่มที่บ้านพักกลางดึก
นายสันทนาบอกว่าก่อนหน้านี้ทราบว่าจะมีการจับกลุ่มบ่อนพนัน
แต่ว่ามันไปผัวพันเรื่องการเมืองด้วย
ตัวเองก็เข้าใจว่าคงเป็นบ่อนแถวเตาปูนแหละ

แม้เสียโป้จะไม่เคยปฏิเสธว่า
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์
แต่ตัวเองรู้สึกผิดหวังค่ะ

เพราะหากต้องการจับกลุ่มจริงไม่ต้องนำกำลังไปถึง
หาเสียโป้กริ้งกร้างไปเท่านั้น ก็น่าจะมาให้ปากคำได้นะคะ ลักษณะแบบนี้เหมือนกันตีไก่ตีเมืองขึ้น หากจะจับเสียโป้

สิ่งที่ทำมันเกินกว่าเหตุแล้วทิ้งบอมไว้ด้วย

นายสันทนาพูดเลยว่าตำรวจไม่กล้าจับ
สมชายเพราะรับสวยใช่ไหมล่ะสมชายสั่งมาหรือเปล่าตัดตอนหรือเปล่า
ตัวเสียโป้เองก็เคยไปมาหาสู่กับสมชายแต่ถ้าจับสมชายได้คนอื่นก็ตามมากันหมดนั่นแหละ
เรื่องนี้มันมีวาระซ่อนเร้นอีกเยอะไปถามพ่อบ้านโยได้เลยใครกัน
เขาไปบ่อนทุกที่คนในวงการก็รู้ว่าเป็นมือของใคร
นายคนนี้ทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านแต่จะกิจการอะไรไม่ทราบ
รู้แค่ว่ายืนข้างคนมีสีในสังคมได้
โอ้โหนี่นะคะข้อมูลใหม่จากนายสันทนะนะสมชายระยองบ่อนลอยฟ้าใช่ไหม

ทิ้งบอมตูมใหญ่เอาตำรวจน่าจะต้องขยายผลต่อนะ

แต่คุณสันทนาบอกว่าผัวพันเยอะไปหลายบ่อน

เชื่อว่าไม่จบง่ายต้องมีการขยายผล